มาดูกันที่นักแสดงสามารถความสามารถอย่างพี่อ้อมพิยดากันหน่อย
พักหลังเธออาจจะไปอยู่เบื้องหลังกันบ้าง
อย่างละครตอนนี้กำลังฮอตฮิตอยู่เหมือนกันนะคะ

คือเรื่องนี้ก็มีความดราม่าอยู่เหมือนกันนะ

เรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องสงครามมหาบุรพาสมัยก่อนนู้นนะคุณ
เป็นแบบครอบครัวคนจีนตระกูลใหญ่

ได้รับบทเป็นแบบหนุ่มจีนลูกชายคนจีนลูกชายคนโต
ซ้ำยังเป็นลูกชายของพี่นกสินใจ
ซึ่งวัยจริงพี่นกสินใจอายุห้าสิบสี่พี่ป๋อ
ห่างกันสิบปีแต่เล่นเป็นแม่ลูกกันว่าอย่างนั้นนะคะ

มอบรางวัลนาตราชให้กับพี่แท่งแล้วร้องไห้ด้วย
เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเดี๋ยวไปฟังพี่อ้อมพิยดากันหน่อยค่ะ
ดูและเป็นแฟนละครเนี่ยนะคะก็จะอินตามบทของหลงเวยแน่นอน
ประทับใจที่พี่มอบรางวัลให้พี่แท่งแล้วร้องไห้
เพราะว่าความรู้สึกใช่ไหมคะร่วมงานกันมานาน
ด้วยค่ะแล้วพอดีด้วยอะแล้วก็

พอประกาศรางวัลมาเป็นพี่แท่งได้
เราก็เลยแบบเฮ้ยแบบมันไปกันใหญ่อะ
พอพี่แท่งเห็นหน้าอ้อมพี่แท่งก็แบบ

หันมาหาเมียเมียร้องไห้หนักมาก
ดีใจกับเขาเพราะเขาเป็นเขาเป็นนักแสดง
อ้อมเรียกว่าเป็นนักแสดงในความรู้สึกของอ้อมจริง
คือทั้งคู่แหละสุดยอดทางการแสดงทั้งคู่เลย
แล้วก็ไม่ว่าพี่อ้อมจะเปลี่ยนบทบาทมาอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
หลายคนก็ยังติดตามผลงานกันอยู่นะคะ